ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกันต่อคุณผู้ชมครับ
วันอาทิตย์นี้เป็นวันวาเลนไทยแล้วนะครับ
การไปสำรวจของทีมข่าวของเราก็พบว่า
โกแลตกับดอกกุหลาบยังคงเป็นสิ่งของที่คู่รักนิยมมอบให้กันอยู่
แต่ว่าปีนี้กำลังซื้อไม่ค่อยดี
ตามภาวะทางเศรษฐกิจทำให้ต้องมีการงัดกลยุทธ์ออกมาทำตลาดเพิ่มมากขึ้น
บางรายบอกว่าดอกกุหลาบปีนี้อาจจะมียอดขายต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปี
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ
ดอกกุหลาบสีแดงสื่อถึงรักแท้
และดอกกุหลาบสีขาวที่สื่อถึงรักอันบริสุทธิ์
เป็นของขวัญแทนความรักยอดนิยมที่คู่รักมักเลือกซื้อมอบให้กันในวันวาเลนไทน์ทุกปีค่ะ
แต่ปีนี้คาดการณ์ว่ายอดขายจะซบเศร้า
เพราะวันวาเลนไทยตรงกับวันอาทิตย์
จึงไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อดอกไม้
ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเศร้า
คาดว่ายอดขายของตลาดดอกไม้วันวาเลนไทยปีนี้
จะทำได้ไม่เกิน สี่พัน ล้านบาท
จากปีก่อนที่มียอดขายกว่า หกพัน ล้านบาท
ปากคลองตลาดแจ้งมาว่ายอดดอกไม้ที่นำเข้ามาทั้งหมดเนี่ย
ปีนี้ตกอยู่ประมาณเกือบ ห้าสิบ
ซึ่งตกใจมากซึ่งมันจะกลับไปอยู่ประมาณสัก เมื่อสิบปีที่แล้ว
ตั้งแต่เปิดธุรกิจส่งดอกไม้ออนไลน์มา สิบแปด ปี
เรวัตบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ยอดขายของมิดลิลลี่ฟาวเวอร์หดหาย
ว่าในวันวาเลนไทยจะมีลูกค้าสั่งซื้อไม่เกินหกร้อยช่อ
ลดลงจากวันวาเลนไทยทุกปีที่มียอดสั่งซื้อถึง หนึ่งพัน ช่อ
เรวัตจึงหวังกระตุ้นยอดขายด้วยการทำโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สั่งจองล่วงหน้าก่อนเทศกาลจะได้
รับราคาพิเศษกว่าช่วงใกล้วันวาเลนไทน์
เมื่อจัดดอกไม้เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้ทั้งหมดนะคะ
ก็จะถูกนำมาแพ็คลงกล่องกระดาษแข็งอย่างดี
และนำมาเก็บไว้ที่ห้องเย็นแบบนี้ค่ะ
ที่มีอุณหภูมิเฉลี่ย แปด องศาเซลเซียส
เพื่อรอการจัดส่งไปยังผู้รับทั่วประเทศค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ความสดของดอกไม้และการส่งถึงมือผู้รับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เร็วที่สุดในประเทศ
ยังเป็นจุดเด่นที่มิดลิลลี่ฟาวเวอร์ใช้ดึงลูกค้าค่ะ
พร้อมกับเพิ่มการส่งสินค้าใหม่อย่างกระเช้าช็อกโกแลตและอาหารสด
โกแลตอีกหนึ่งของขวัญแทนใจในวันวาเลนไทย
ที่มีจำหน่ายมากมายในท้องตลาดและพฤติกรรมการซื้อที่เปลี่ยนแปลงไปตามภาวะเศรษฐกิจ
การผลิตช็อกโกแลตโฮเมดตอบโจทย์คู่รักที่รักสุขภาพ
และกลิ่นหอมของดอกไม้แทนความรักนานาพันธุ์ที่นำมาเป็นส่วนผสม
ความลงตัวของรสชาติและดีไซน์ของแพคเกจจิ้งที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป
ที่ร้านช็อกโกแลตสไตล์ฮอกไกโดเชื่อว่า
จะใช้มัดใจกลุ่มลูกค้าวัยทำงาน
พร้อมผลิตสินค้าในขนาดที่เล็กลง

เพื่อพยุงยอดขายกลุ่มกำลังซื้อน้อย
และวัยรุ่นไม่ให้ลดลงจากเดิมค่ะ
ลูกค้าที่อยู่ในระดับวัยรุ่นลงมาวัยรุ่นหรือวัยกำลังเรียนอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นแพ็คเกจที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ

ก็อาจจะประมาณ ห้าร้อย บาทถึงพันหนึ่งเนี่ย
ก็จะเป็นแพ็คเกจที่เหมาะสม
แล้วก็ซื้อง่ายขายซื้อง่ายขายคล่องในช่วงวาเลนไทน์ค่ะ
ยอมรับว่าการศึกษาพฤติกรรมผู้ซื้อ
เพื่อปรับขนาดสินค้าเพิ่มรูปแบบใหม่
รวมถึงการตั้งราคาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม
ช็อกโกแลตของที่ร้านได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ช่วงเทศกาลแห่งความรักปีนี้
ยอดขายจึงเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน